เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องแปลกกันบ้าง
เพจแม่ทัพลิงอินร่างทรงเนี่ยเขาเผยแพร่ภาพนี้
น้ำมนต์เดือดขณะที่พระท่านเนี่ยกำลังหยดน้ำตาเทียนลงในขัน
คุณผู้ชมลองเพ่งดูนะนะฮะ
คือบริกรรมคาถาเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาฮือฮาเลยโอ๊ยมันปฏิหาร
คลิปที่ว่านี้นะครับเป็นพิธีบริกรรมของพระรูปหนึ่งนะฮะ
คณะหนึ่งนะเพราะมีอยู่หลายรูปอยู่
นั่งสวดมนต์บริกรรมคาถาแล้วก็พระสงฆ์ระดับผู้ใหญ่เป็นคนร่ายมนต์ครับ

แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
เขย่าแรงขนาดนี้เลยอะขณะที่ท่านกำลังสวดมนต์อะน้ำในขันมันสั่น
มันกระเพื่อมแบบนั้นนะโอ้เนี่ยหกออกมาด้วย
จากตอนแรกเนี่ยกระเพื่อมนิดเดียวพอสักพักนะครับ
กระเพื่อมแรงขึ้นแรงขึ้นราวกับปาฏิหาริย์ลูกศิษย์บอก
แล้วพระท่านก็แค่สวดมนต์เท่านั้นนะฮะ
แล้วก็แกว่งเทียนขายอยู่เหนือขันไม่ได้สัมผัสขันเลยไม่ได้สัมผัสน้ำเลย
แต่เพจแม่ทัพลิงอินร่างทรงคือจริงเพจนี้
เขาเป็นเพจแฉพฤติกรรมร่างทรงและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
เอาคลิปนี้มาแชร์แล้วก็ระบุข้อความว่า
วิชาน้ำมนต์เดือดพร้อมวงเล็บด้วยว่า
น่าจะเป็นการใช้นิ้วเท้าเขียขันนมลหรือเปล่า
บางคนสงสัยนะฮะว่ามีคนเขย่าอยู่ใต้ขันหรือเปล่า
จะเห็นภาพกว้างแล้วก็จะเห็นว่าใต้ขันน้ำมนต์มีเพียงผ้านะฮะ

ไม่น่าจะมีใครไปเขย่ามันนะครับ
แต่ก็มีคนสังเกตอีกบอกว่าจุดสัมผัสตรงเท้าของพระผมไม่ได้หมินท่านนะ
ตรงเท้าของพระท่านกับขันน้ำมนต์คล้ายกับว่ามีการขยับเท้า
เพื่อกดฐานกลีบบัวที่รองใต้ขันน้ำมนต์อยู่
เพื่อให้น้ำมนต์มากระเพื่อมหรือเปล่า
อันนี้คนเขาสังเกตอย่างไรก็ตามทีมข่าวเราตรวจสอบแล้วนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าเมื่อเก้าปีที่แล้ว
พระในคลิปนะครับท่านเป็นพระจริง
ชาวบ้านให้เรียกท่านว่าหลวงพ่อน้ำมนต์เดือด
เพราะเวลาท่านบริกรรมคาถาเมื่อไหร่เนี่ย
ขันน้ำมนต์เนี่ยจะสั่นคล้ายน้ำเดือดแบบนี้ทุก
ก็ต้องท้าพิสูจน์ก็คือเอาขันน้ำมนต์เลื่อนออกมา

เพราะว่าพระท่านนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งที่มุกดาหาร
ท่านเพิ่งละสังขารไปเมื่อปีที่แล้วครับ อ๋อเหรอ
ฮะโอ้โหแต่ก็เป็นที่ฮือฮากันอยู่